เขาบอกว่านะเป็นพ่อพระเอกดังคนนึง
เหรอเออเขาบอกไปค้ำประกันให้พ่อพระเอกดังคนนึง
แล้วสุดท้ายเขาก็ผ่อนกันไปตามปกติ
แต่อยู่พ่อพระเอกดังรายนี้ไม่ผ่อนต่อแล้ว

กลายเป็นว่าคราวนี้ตัวเขาเองในฐานะผู้ค้ำประกันอะ

เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาไปเอากับคนที่

เขาก็จะต้องมาไล่เบี้ยกับคนนี้แหละที่ค้ำประกัน

เป็นชาวน้ำพองวัยสี่สิบสามปี
ชาวขอนแก่นนะนะเขามาร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนบอกว่า
ให้ผู้ชายคนหนึ่งเป็นคุณพ่อของพระเอกดารานักแสดงชื่อดัง
แล้วสักพักหนึ่งอยู่กลายเป็นว่าพ่อพระเอกรายนี้เนี่ย
ไม่ยอมผ่อนรถตามสัญญาแล้วขายรถคันท่อตลาดไปเลย
เขาในฐานะผู้ค้ำประกันก็เลยต้องรับผิดชอบไปด้วย
แล้วก็ได้หมายบังคับคดีมาคือจะโดนยึดบ้านยึดที่ดินยึดทรัพย์สินนะคะ
เขาก็เลยตัดสินใจไปหาครอบครัวพ่อพระเอก
อันนี้จากคำกล่าวอ้างของเขานะเขาบอกว่าแต่ทางฝั่งนั้นไม่มารับผิดชอบอะไรเลย
สุดท้ายเนี่ยภาระตกที่เขาเขาต้องเอารถยนต์ของตัวเองไปเข้าไฟแนนซ์สามแสนกว่าบาท
เพื่อไปจ่ายกับกรมบังคับคดีเพราะกลัวว่าบ้านกลัวว่าที่จะถูกยึด
แล้วตัวเขากับพ่อพระเอกก็ได้มีการนัดพูดคุยไกลเกลี่ยกันที่สพน้ำพอง
ตกลงกันว่าทางพ่อพระเอกเนี่ยจะขอแบ่งจ่ายสิบสองงวด
งวดละ สองหมื่นห้าพัน บาท รวมเป็นเงิน สามแสน บาท
ถ้าผิดสัญญาจะจ่ายดอกเบี้ยเดือนละ สองพัน บาท
ก็ตกลงทำบันทึกสัญญากันต่อหน้าพนักงานสอบสวน
แต่แล้วพ่อพระเอกรายนี้
เขาบอกว่าแต่แล้วพ่อพระเอกรายนี้ก็ไม่จ่ายอีก
ไม่ได้จ่ายเงินตามสัญญาล่าสุดนัดกันจะไปไกล่เกลี่ยเรื่องการชำระเงินที่โรงพักสามสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ก็ไม่โผล่หน้ามาโทรหาก็ไม่รับสาย
โทรไปหาพระเอกชื่อดังลูกชายของพ่อเลย
พระเอกบอกว่า ถ้าหากว่าจวนตัวจริงก็จะจ่ายหนี้ให้ได้
เขาก็งงว่าเอ๊ะจวนตัวจริงหมายความว่าไง
นี่แหละจวนตัวแล้วเนี่ยเขาจะโดนยึดบ้านยึดที่อยู่แล้ว

พอดีแกไม่
กลายเป็นว่าผมนี่ต้องมารับผิดชอบอยู่อยู่คนเดียวซึ่งมันไม่
ซึ่งมันไม่ใช่ความผิดผมเลยครับที่คือ

รถผมก็ต้องไปเอาเข้าไฟแนนซ์เพื่อจะมาปิดบัญชีให้พ่อเขา
แต่สุดท้ายครอบครัวเขาไม่ได้ช่วยอะไรผมเลย
ผมต้องมาวิ่งเต้นคนเดียวครับ ตอนนี้ผมเดือดร้อน อ่าก็จริงๆ ยินดีฟังความทั้งสองฝั่งนะคะ แต่เหมือนที่พลเอกประยุทธ์เคยพูดไปเนาะเป็นหนี้ต้องจ่าย นะคะ เออ นะคะอะมาคุยกันแล้วกันไกล่เกลี่ยกันให้ลงตัว แต่เป็นไปได้ อย่าไปค้ำใคร